ดูกันต่อกับข่าวนี้ค่ะเรื่องของกฎเหล็ก
โอ้โหเป็นข่าวลือลั่นสนั่นโซเชียลไปนะคะ
หลังจากที่ไทยรัฐออนไลน์ของเรานะคะ

ปรากฏว่านะคะหลายเป้าก็พุ่งไปที่คุณฟิล์มธน
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเรื่องเยอะเรื่องมากอยู่เมื่อวาน กำลังดัง

คนต้องชิมอาหารให้ก่อนเพราะกลัวไม่สบาย

เยอะมากเลยคือเยอะมากแบบมายี่สิบห้าคนคือเป็นแก๊งอะ

คือเราเริ่มต้นยังไงวันนี้เราก็ยังเป็นอย่างนั้น

คนเดียวก็วุ่นวายแล้วฮะ

ไม่ได้เอี่ยวกับเราถ้าใครไม่เชื่อก็มาเจอผมได้เองครับ
เรารู้ตัวว่าเราเป็นคนยังไง
เราไม่ได้เป็นแบบนั้นเราก็ไม่เห็นต้องซีเรียสอะไร
สรุปไม่มีกฎเหล็กนะคะก็ใช้ชีวิตแบบชิลนะคะ
บอกเป็นคนติดดินอย่างนี้ไม่ได้เรื่องมากนะจ๊ะ
กินคนกินข้าวก็หากินเองไม่ต้องมีคนมาชิม
แต่ฟิล์มฝากบอกนะคะช่วงนี้จะไม่เจองานอีเวนต์
เพราะว่าพี่บอยทะกลเกียจนะคะยัดละครมาสองเรื่อง

รับจ๊อปนะคะก็อยู่กองละครว่ากันไปนะคะ